เปิดเผยผลสำรวจคะแนนความนิยมทางการเมืองประจำสัปดาห์
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า
เทคโนโลยีสำรวจความคิดเห็นสาธารณะบนบล็อกเชน
โดยพักการเมืองที่ประชาชนจะเลือกให้เป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
อันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยร้อยละสี่สิบ

อันดับสามพรรครวมไทยสร้างชาติร้อยละ

และอันดับหกพรรคเสรีรวมไทย
โดยเมื่อเปรียบเทียบผลสำรวจกับครั้งที่แล้ว
พบว่าสามพักที่คะแนนนิยมเพิ่มขึ้น
คือพรรคก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติและเสรีรวมไทย
ในขณะที่ผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตที่ประชาชนเลือกเป็นอันดับหนึ่ง
คือจากพรรคเพื่อไทยร้อยละสี่สิบ

ตามมาด้วยพักรวมไทยสร้างชาติและพักพลังประชารัฐ
และอันดับห้า พรรคภูมิใจไทย
สำหรับบุคคลที่ประชาชนอยากสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
ยังคงเป็นนางสาวแพทองทานชินวัฒน์ร้อยละสี่สิบ
อันดับสองนายพิธาลิ้มเจริญรัฐร้อย
และอันดับสามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งบุคคลที่ประชาชนอยากสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
และมีคะแนนความนิยมเพิ่มขึ้นสามอันดับแรก
ได้แก่นายพิธาพลเอกประยุทธ์และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์